พี่เหมียว พี่เหมียวคือเมื่อกี้ได้เกริ่นเอาไว้เรื่อง
เรื่องแก๊งล่มนะฮะเป็นชื่อของกลุ่ม เลือดใหม่ช่องสามนี้

ผู้ชายก็บอยหมากณเดชน์เขาก็ซี้กันนะฮะ
ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเรื่องลายหลุด
ลายหลุดอ่าลายหลุดกันมามีเรื่องมีราว
คุณมิ้นท์กับคุณคิมก็แตกกันไป
แล้วแก๊งนี้ก็เลยไม่ได้กลับมารวมกันอีก

แต่ตอนนี้นะคะคุณคิมกับคุณมิ้นท์เนี่ย
วันที่คุณพ่อคุณคิมเบอร์รี่เขาเสียในมิ้นเขาก็ไป

จะนัดร่วมกันกินแก๊งร่วมมากินข้าวกัน
ถ้าหากว่ามีโอกาสนั้นอยากจะรวมแก๊ง

อันนี้เป็นข่าวดีส่งท้ายนะคะ

กินก็เอาป้าไปด้วยไปนั่งไปนั่งอย่างนั้นแหละ ไม่ไม่